ผมเชื่อว่า
คุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านน่าจะมีคำถามคล้าย ๆ กันกับผมเหมือนกัน
เวลาเราเห็นนักดนตรีนักร้องเล่นดนตรีกันกับในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยก็คือ
ถ้าเป็นภาษาดนตรีคือมีบ้างไหมครับที่เล่นแล้วมีหลุด
หรือว่าสมัยใหม่อาจจะบอกว่ามีปลิ้นบ้างหรือมีแบบมีเพี้ยนบ้างมีโดดขึ้นมาบ้างเงี้ยครั
พระองค์ท่านแสดงพระอาการยังไงบ้างไหมครับ
พระเจ้าอยู่หัวนะครับท่านท่านเป็นครูที่ดีนะครับ
ท่านจะให้พวกเราเนี่ยเล่นไป ผิดถูกไม่อะไรท่านท่านจำไปหมด
คือไม่ทราบว่าช่วงไหนที่เราเล่นผิดหรือที่หลุดที่ถามมาเนี่ย
ท่านจะไม่ขัดจังหวะ ท่านก็จะปล่อยให้เราเล่นไป จนกระทั่งจบเพลง
แล้วท่านก็จะย้อนกลับมาว่า เราเลยไปกี่บาร์ เราเป่าเร็วไปกี่บาร์เราจบไปกี่บาร์
ท่านฟังเนี่ยไม่ได้ฟังผมคนเดียวฟังรอบวง
แม้กระทั่งโดยเฉพาะตัวผมเองเนี่ย ทรัมเป็ตนี่แปลกมันไม่มันไม่เป็นลิ้นมัน ลำบากมาก
เสียงที่เป่าเนี่ยบางทียากมาก
เสียงสูง ผมจะเพี้ยนลงมาต่ำ
เสียงต่ำผมจะขึ้นสูง
มันอย่างเงี้ยฮะ ถ้าเผื่อคนอื่นจะฟังไม่ออก
แต่พระเจ้าอยู่หัวนั้นท่านฟันออก แต่ก็จะไม่จะไม่ขัดระหว่างที่เราเล่นไม่ขัด
แต่เมื่อเพลงจบ ท่านก็จะหันมาหมอทู่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง

คือหมายความว่าที่ต่ำที่สูงหมายความว่าต่ำเพี้ยนสูงสูงเพี้ยนต่ำ

นอกจากได้ความสุขนอกจากได้เรียนรู้เรื่องของทักษะการดนตรีจากพระองค์แล้ว
แต่ละท่านได้เรียนรู้อะไรบ้างเพิ่มเติม
เราก็พยายามตามพระองค์นะพระองค์ท่านนะ

แต่พอเราเห็นพระองค์ท่านเราก็พยายามที่จะไม่เครียด
พยายามมาสนองพระยุคลบาท

แต่ปูเนี่ยปูเนี่ยเขามีสำนวน

อาจจะถวายความพระรำคาญก็ได้ ไม่
พี่ปู่ถวายความพระรำคาญไปบ่อยไหมครับพี่?
ก็ มีเรื่อง
ผมกำลังก็จะเล่นดนตรีกัน

ผมก็พยายามเลื่อน

ท่านบอกท่านหันมา

เลื่อนเปียโนเข้าไปหาสิ เปียโน
Sí. ก็จะมีกระเซ้าเย้าแหย่ ตาม นิดหน่อย
สไตล์ของพระองค์นะครับ และอย่างสมมติว่าท่านเสด็จเข้ามา
ทรงกวาดพระเนตรมาเออแล้วก็เห็นว่า สมมติว่าบอกว่า วันนี้หมอทู่ เอาปิ่นโตมาด้วย
แปลว่าอะไรคะ

แล้วปิ่นโตวันนี้ก็มาด้วย ก็มา ด้วยแต่ไม่ใช่ของหมอทู่ นะฮะ วันนี้ปิ่นโต ก็มา ด้วย อะไรอย่างนั้น

หิ้วเถาปิ่นโตมาด้วยคือพกมาด้วย แล้ววันนี้ก็มาด้วย
อ่าหนึ่งหนึ่งปิ่นโตหนึ่งแถว
และอย่างบางกรณีอย่างเช่น บางทีก็บอกว่า ถ้ามีจะมีเสวยส่วนพระองค์อะไรเงี้ย
ก็ทรงพระอนุญาตว่า เอาปิ่นโตมาด้วยได้
สมมุติอย่างเงี้ยก็หมายความว่าเราก็เข้าใจกันละว่า พาคู่สมรสมาด้วยได้ ทั้งวง อืม
นอกจากพระราชอารมณ์ขันแล้ว ยังมีเรื่องเล่าอีกมากมาย
จากบรรดาเหล่าสมาชิกวงดนตรีอสวันศุกร์ถึงพระอัจฉริยภาพ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า
ที่สามารถทรงดนตรีได้ทุกที่และทุกเวลาครับ
นอกจากวงดนตรีอสวันศุกร์จะเล่นในห้องบันทึกเสียงแล้ว
อย่างที่หลายท่านได้เล่าให้ฟังแลกเปลี่ยนกันมา
เล่นใน พระที่นั่งอำพรสถาน
ยังได้รับพระราชทานพระราชวรโอกาสไปเล่นดนตรีข้างนอกด้วย
ห้ามหาวิทยาลัยนะฮะมีจุฬาเกษตรธรรมศาสตร์ มหิดล
นั่นคือสมัยนั้นเรียกว่าแพทยศาสตร์
แล้วก็ศรีนครินทรวิโรฒ มีอยู่ห้ามหาวิทยาลัยที่ท่านเสด็จ

นอกเหนือจากห้าแห่งนี้แล้วนะ ก็มีทุกปีใหม่ส่วนใหญ่
จะพระราชทานเลี้ยงให้กับผู้ที่ด้อยโอกาส

กลายเป็นหนึ่งในตำนานของสถานที่ท่องเที่ยว
เมืองพักผ่อน ชานเมือง
อย่างเช่นที่หัวหินที่วังไกลกังวล
โดยเฉพาะในวันครบรอบวันราชาพิเศษสมรส
เป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศในช่วงวันนั้น
เพราะว่าเจ้าฟ้าทุกพระองค์เนี่ยโรงเรียนอยู่ท่านส่วนมากจะประทับช่วงนั้นนะคะ
ก็ตรงถึงเดือนเมษาด้วย เพราะนั้นเนี่ย ทุกทุกวันในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนจะตรงจะอยู่ที่ที่สวน

ท่านก็จัดธีมต่างๆบางทีธีมฮาวาย นะ คะแล้วก็สนุก เชียว
เปิดร้าน ที่ลานหน้าพระที่นั่งนะฮะเปิดร้านด้วยส่วนมากจะเป็นทหารตำรวจที่ถวายอารักขาท่านเชิญเป็นแขกมาเต็มที่เลยค่ะแล้วก็ ทรงก็ทรงแล้วก็สนุกใช่ แล้ววงดนตรีก็เล่นเราก็

ได้พักไหมครับตั้งแต่หัวค่ำถึงเช้านะครับ อ่า มี
ที่เป็นทางการนะฮะคือมีวงดนตรีของกรมประชาสัมพันธ์โดยครูเอื้อนะฮะ
แต่ไปในนามของราชการกรมประชาสัมพันธ์

แล้วก็สำหรับที่จะให้มีการลีลาศอะไรเงี้ย

ก็ถึงสว่างเช้าก็ลงไปเล่นที่ชายหาด
จะมีเพลงที่ชื่อว่าไกลกังวล
ซึ่งเดิมเป็นพระราชนิพนธ์ว่าเวน
ที่ใช้เนื้อท่อนว่า
อรุณรุ่งแล้วฟ้าเรืองเรื่อ
แต่ใจยังเหลือความเริงรื่น
สุขใจจริงหนออะไรคลอเสียงคลื่นอะไร
คือนั่นเขาบรรยายภาพที่
พระองค์ท่านทรงนำนักดนตรีทั้งหมด
ลงไปเล่นต่อที่ชายหาด สนุกจริงหนอคลอเสียงคลื่นโต้ลมช่ำชื่นยามพริ้วผ่านโน่นเดือน
ยังค้างฟ้าลอยเด่น
ภาพความประทับใจในการทรงดนตรีด้วยพระองค์เองที่วังไกลกังวลหัวหิน
ไม่เพียงแค่อยู่ในความทรงจำของวงดนตรีอสวันศุกร์เท่านั้น
แม้แต่ประชาชนชาวไทยเองก็รับรู้เสมอมาว่า
วังไกลกังวลคือสถานที่อันเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักอันงดงาม
และดื่มดำของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ เก้า เสมอมา
ช่วงหน้าเราจะกลับมาพบกับบทเพลงพระราชนิพนธ์แห่งความรัก

โปรดติดตามตอนต่อไป